คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่เจอโครงกระดูกที่ภูเก็ตกันหน่อย
เจอในเหวนะคะเป็นโครงกระดูกของผู้ชายค่ะ
ระบุตัวตนไม่ได้ว่าเป็นใครแต่ว่าเห็นเสื้อเห็นกางเกง
และที่สำคัญที่นิ้วกลางเนี่ยมีแหวนสีเงินแล้วก็หินสีน้ำตาลอยู่
สุดท้ายแล้วตรวจสอบไปนะคะทางญาติก็เข้ามายืนยันบอกว่า
ศพนี้น่าจะเป็นญาติของเขาที่มาแจ้งความคนหายเอาไว้เมื่อประมาณสักสองเดือนก่อน
แล้วผู้ชายคนนี้เขาเป็นม้าทรงเคยมีเรื่องมีราวมีข่าวคราวออกหน้าจอทีวีมาแล้วด้วยเหมือนกันนะคะ
ตำรวจภูทรวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะไปตรวจสอบที่เหวลึกกว่าสิบเมตร
ใกล้กับจุดชมวิวเขาขาดเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่มีคนได้กลิ่นเหม็น
แล้วก็พอตรวจสอบไปเนี่ยก็ไปเจอศพที่เน่าเปื่อยจนเหลือแต่โครงกระดูกกระโหลกศีรษะแล้วก็เศษชิ้นส่วนเสื้อผ้า
เท้าทั้งสองข้างมีเชือกไนลอนสีแดงมัดติดอยู่ค่ะที่มือก็โดนมัดนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่านิ้วกลางข้างขวาเนี่ยมีแหวนสีเงินประดับหินสีน้ำตาลอยู่
สันนิษฐานเบื้องต้นคิดว่าคงจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบห้าวันแล้วค่ะ
ก็คาดว่าผู้ตายน่าจะถูกฆ่ามาจากที่อื่นแหละ
โดนมัดมือมัดเท้าฆาตกรรมมาแล้วก็ถูกโยนทิ้งลงมาอำพรางศพอยู่ตรงนี้นะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าชาวบ้านที่แจ้งความคนหายไว้เนี่ยเขาเข้ามาขอดูหลักฐานเนี่ย
ขอดูแหวนดูเสื้อดูกางเกงแล้วเขาก็บอกว่าน่าจะใช่
ผู้ตายน่าจะเป็นนายเต็กอ้านหรือว่านายสถาพรยินดีวัยยี่สิบสี่ปี
ญาติญาติกับเพื่อนเนี่ยประกาศตามหาทั้งไปแจ้งความคนหาย
ประกาศผ่านทางโซเชียลก่อนหน้านี้ค่ะตั้งแต่เมษายนแล้วล่ะ
เพื่อจะยืนยันอัตลักษณ์ที่แน่ชัดแล้วก็ชัดเจน
ทีนี้อย่างที่บอกว่านายสถาพรคนนี้เนี่ยเขาเคยเป็นข่าวออกทีวีมาแล้วด้วย
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือเขาเป็นม้าทรงของศาลเจ้า
ที่ร่วมแห่ในประเพณีถือศีลกินผักค่ะ
ประเพณีกินเจหรือว่าถือศีลกินผักเนี่ยเขาจะมีม้าทรงนะที่ภูเก็ต
คนไปดูกันเยอะเลยนักท่องเที่ยวก็ไปดูเยอะ
เพราะว่าม้าทรงจะออกมาแสดงอิทธิฤทธิต่าง
ที่จะสวมชุดสีขาวมีการเอาของแหลมเหล็กแหลมเนี่ยมาทิ้มแทงตามร่างกาย

แล้วระหว่างประกอบพิธีในปีห้าเจ็ดนั่นนะคะ
ปลอกดาบที่ใช้แทงทะลุแก้มเพื่อทรมานร่างกายเนี่ย
มันติดเข้ากับกระพุงแก้มเอาออกมาไม่ได้
ก็เลยต้องไปประสานกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ

แต่ล่าสุดเนี่ยค่ะก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยแล้วกัน
เพราะว่าดูแล้วอาจจะเป็นนายสถาพร
ที่เป็นโครงกระดูกแล้วก็เสียชีวิตนี่แหละค่ะ